สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะหลายวันมานี้เราพบหย่อมฝนปกคลุมบริเวณหัวเกาะสุมาตรานะคะและกำลังจะมีกำลังแรงขึ้นใช้เวลาประมาณห้าวันค่ะหลังจากนั้นตัดเคลื่อนตัวไปยังตอนบนของอ่าวเบงกอลค่ะซึ่ง
ลักษณะอากาศเช่นนี้นะคะจะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักค่ะมีลมกระโชกแรงร่วมด้วยเราไปดูภาพรวมสภาพอากาศในประเทศไทยกันค่ะ
บริเวณภาคเหนือนะคะยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ
มีฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกันกับภาคอีสานค่ะอุณหภูมิพุ่งสูงถึงสี่สิบองศา
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัด
อากาศมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะอย่างที่บอกไปมีฝนฟ้าคะนองค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ในขณะที่กรุงเทพและปริมณฑลยังคงมีอากาศร้อนนะคะคุณผู้ชม
มีฝนฟ้าขนองเล็กน้อยค่ะในขณะที่ต่างประเทศนะคะที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
มีบางอย่างรูปร่างหน้าตาประหลาดซึ่งสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะคะ
คือเสาเรด้าอากาศที่ถูกติดตั้งบริเวณพื้นที่ทางการเกษตรของออสเตรเลียค่ะ
เพื่อให้มีความแม่นยำในการคาดการณ์อากาศนั่นเองค่ะ
ส่วนที่ประเทศไทยของเรานะคะพ่อแม่พี่น้องปากใต้ยังคงต้อง
ระมัดระวังฝนฟ้าคะนองนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ